สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับ

เรามาเอาใจช่วยกับการตอบคำถามของครอบครัวของป้ามยุรีจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ว่าจะสามารถไปต่อชีวิตต่อลมหายใจให้กับครอบครัวได้หรือไม่
กับการตอบคำถามสี่ข้อ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าวันนี้โชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
พร้อมที่จะฟังเฉลยกันหรือยังครับ

ก่อนที่จะฟังเฉลยผมขอถามความรู้สึกของคุณน้าโอหน่อย

อยากจะขึ้นไปแทนเลยทำไมไม่เรียกเรานะ

เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าใครก็ได้ที่เรียกเราสักคนนึงเนอ

ถ้าพร้อมแล้วเราฟังเฉลยไปพร้อมกันเลย
ได้ยินแล้วใช่ไหมครับว่าวันนี้เงินทุนนะครับที่ตอบถูกหนึ่งข้อนี้นะครับเราเริ่มต้นจากเงิน ห้าพัน บาทเลยนะครับ
ขอเลือกเฉลยจากเรื่องเพลงลูกทุ่งครับ
ในเพลงกรรมกรสอนลูกแม่มีลูกกี่คน

คุณป้ามะยุรีเลือกตอบ ตัวเลือกที่สี่ สี่คน
ซึ่งเป็นคำตอบที่

มันเป็นยังไงใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ โอ้ ปลอบ

เพลงกรรมกรสอนลูกซึ่งแม่ก็บอกอยู่แล้วครับว่ามันตรงกับชีวิต
มันเหมือนกับชีวิตของเราก็ต้องเลี้ยงกันอยู่แบบนี้นะครับ
เพราะว่าในเนื้อเพลงของท่อนสุดท้ายนี้มีอยู่ว่ายังไงแม่

ไม่ขอยอมแพ้ในความยากจน
กัดฟันเลี้ยงลูกสี่คน
ไม่สน คำคนหยามหลู่สนคน คนหยามหลู่
ลูกทั้งหมดสี่คน
ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องรับเงินทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท

อยากฟังเฉลยจากเรื่องฟุตบอลนะครับ
เพราะฉะนั้นเรามาฟังเฉลยในเรื่อง
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ
ผมเป็นคนรั้นอย่างนี้แหละครับ

และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
รูปปั้นตัวแทนพลเรือนบนอนุสวรีชัยสมรภูมิ
ถืออะไรอยู่ในมือ
ซึ่งน้องดีนเด็กคนนี้ ไม่เคยเข้ามาในกรุงเทพเลยนะครับ
ไม่เคยไปที่อนุสวรีชัยเลย
แต่น้องดีนเลือกตอบตัวเลือกที่สองก็คือหนังสือ
ซึ่งเป็นตัวเลือกที่
ถูกครับ
ถูกครับ

ไม่เคยเห็น อนุสาวรีย์เลยใช่ไหมลูก

ถึงจะไม่เลือกตอบข้อที่หนูถนัด
เห็นไหมลูกว่าหนูทำได้ช่วยครอบครัวได้แล้ว
เพราะฉะนั้นน้องดีนตอบถูก
รับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่น บาท

จริงๆแล้วอนุสาวรีย์เนี่ยต้องเป็นของพ่อใช่ไหมครับ?

พ่อเคยขับรถอยู่ที่อนุสวรีชัย

มาฟังเฉลยกันต่อครับ
ผมจะเลือกเฉลยในเรื่องฟุตบอลครับ
กัปตันทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลคิงครับ
ครั้งที่สี่สิบหกคือใคร
ข้อหนึ่งชนาธิปสรงกระสินธ์ครับ
คุณพ่อนะครับเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง
ชนาทิพย์ สงกระ

ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถ้าถูกนี้ได้เงินแสนกลับบ้านแล้วนะครับ

คุณกวินธรรมสัจจานันท์เนี่ยนะคะ

ที่เล่นอยู่ในตำแหน่งผู้รักษาประตู
ปัจจุบันนี้เล่นให้กับสโมสร
โอฮาเลอเฟิร์นในประเทศเบลเยี่ยมนะครับ

มาฟังอีกหนึ่งข้อไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับว่า
น้องยาจะตอบถูกหรือไม่ถูกนะครับ
กับคำถามที่ว่า เครื่องดนตรีไทยข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่ประเภ
เครื่องดีด ซึ่งน้องยาเลือกตอบตัวเลือกที่ ข้อที่สี่ค่ะ
สี่ซึงซึ่งเป็นคำตอบที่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

ตัวเลือกที่ที่ว่าไม่ใช่เครื่องดีด

วันนี้ครอบครัวของคุณป้ามยุรีจากจังหวัดเพชรบุรี
ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตและต่อลมหายใจในวันนี้
หนึ่งหมื่นบาท
ก็ยังดีนะเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยนะครับ

กว่าเราจะได้มันมาเนี่ยผมรู้นะครับว่า
คนที่ไม่มีเลยเนี่ยทำงานกันหลังกดหลังแข็งเลย
ที่เขาเรียกว่าอาบเหงื่อต่างน้ำ

น้องดีนน้องยาแล้วก็คุณป้าคุณลุง
มีพี่โอคนหนึ่งผมเห็นว่าจะพอเป็นกำลังใจได้นะครับ
เพราะว่าผมไม่อยากให้เครียดนะ

แล้วก็พวกเราในเกมต่อชีวิตเนี่ย
ผมเชื่อเลยนะครับว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ย
ตอนนี้ หลายท่านเนี่ย ก็คงเอาใจช่วย นะครับ

เอาไปเรื่องลูก เรื่องเรียน

แล้วก็ ให้เขาได้ต่อลมหายใจในเรื่องการศึกษาก่อนเนาะ ค่ะ
แล้วก็เอาไว้กินหน่อย

น่าจะได้ นานอยู่

ก็จริงแล้วเนี่ยพอในเรื่องของการศึกษา

แล้วก็ส่วนที่เหลือนี่ก็อาจจะเป็นค่าค่าใช้ค่าใช้จ่าย

ถ้าเผื่อว่าใครที่มีจิตศรัทธาหรือว่าเราพร้อมแล้ว

ครอบครัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
อยากจะฝากเอาไว้เพราะว่าก็ยังไม่ได้สบายเลย
ถ้าพวกเขายังสามารถที่จะมีเงินสักก้อนหนึ่ง
เพื่อไปรักษาเนื้อรักษาตัวได้
เจ็บไข้ได้ป่วยถ้าร่างกายเราแข็งแรง
มันก็สามารถจะเดินต่อกันไปได้เนอะ
ขอให้โรคภัยไข้เจ็บที่หนูมีและป้ามีและครอบครัวมีนี้
ขอให้ทุเลาเบาบางนะครับเจอกับหมอดียาดีนะ
ขอบพระคุณมากนะครับที่มาร่วมรายการในวันนี้

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
เพียงส่งเรื่องราวของคุณมาที่เฟซบุ๊คเกมต่อชีวิตนะครับ
พบกับผมและคำถามสี่ข้อ
ลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเกมต่อชีวิต

มีค่ากับป้ามากค่ะ

ดีใจที่ได้เงินทุน

และก็ไปรักษาลูกกับภรรยา
อยากขอบคุณทางทีมงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง
ที่ ทำให้มีโอกาสวันนี้นะครับ

มาวิดีโดยโทษวิทย์